วันที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาทำงานหนักค่ะออกประกาศเตือนออกมาเรื่อย
เพื่อให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะคุณผู้ชมในพื้นที่ได้ทราบข้อมูลล่าสุด
เกี่ยวกับความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากพายุโซนร้อนปลาบึกเนี่ยนะคะ
แต่ว่าฉบับล่าสุดที่ออกมาและเป็นข้อมูลที่หลายคนอยากฟังคือ
สรุปแล้วพายุนี้ขึ้นฝั่งหรือยัง

นี่คือฉบับล่าสุดที่ประกาศออกมาและข้อมูลก็เกี่ยวข้องกับช่วงเวลาที่พัดขึ้นฝั่งนะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศพายุปลาบึกฉบับที่ สิบแปด
เวลาสิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที
พายุโซนร้อนปลาบึกเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ละติจูด แปดจุดสอง องศาเหนือ
ลองติจูด หนึ่งร้อยจุดสอง องศาตะวันออก
ความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลาง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวจากที่ตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็ว สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคใต้มีฝนตกเป็นบริเวณกว้าง
มีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่
ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ระหว่างวันที่ สี่ ถึง ห้า สองพันห้าร้อยหก ขออภัยนะคะ สี่ ถึง ห้า มกราคม
สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรง
โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูง สามถึงห้า เมตร
ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ชายฝั่งภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งตะวันออก
ระมัดระวังอันตรายจากลมแรงและคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่ง
ชาวเรือควรงดการเดินเรือไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อย
ฟังเสียงเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกาศนี้จากอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
นะครับในการยืนปะทะลมต่างๆส่วนลักษณะของบ้านเรือน นะครับ
ก็อาจจะเกิดความเสียหายหลังคา นะฮะพังทลายอาจจะมีบางหลังที่หลังคาปลิว นะครับ
ประตูหน้าต่างหลุดล่อนต้นไม้หักโค่น อันนี้มีความเป็นไปได้
อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเชื่อว่าเมื่อขึ้นฝั่งแล้ว
ความเร็วลมจะลดลงนะคะเคลื่อนตัวด้วยความเร็วสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เข้าสู่สุราธานีในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้และเคลื่อนตัวไปที่
จังหวัดระนอง จังหวัดพังงาในวันพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนวันที่ ห้า มกราคมนะคะ
ก็คือวันพรุ่งนี้จะมีปริมาณฝนตกทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก
เช่นระนองพังงาและภูเก็ต
จากนั้นพายุจะเคลื่อนออกจากประเทศไทยเข้าไปที่บังกลาเทศ
ส่งผลให้สถานการณ์ฝนในประเทศไทยลดลง
แต่ยังคงเกิดฝนตกหนักในบางพื้นที่คือที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ส่วนพื้นที่เสี่ยงนะคะมาย้ำกันสักนิดนึงนะคะ
เกี่ยวกับจังหวัดที่อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก
ประกอบด้วยประจวบคิริขันธ์ ระนอง ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา
นครศรีธรรมราชกระบี่ตรังพัทธลุงสตูลสงขลา
ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ